ตามกันต่อครับเรื่องของขุมทองโกโบริที่กาญจนบุรี
ประวัติศาสตร์มันก็ยาวนานนะฮะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
มีกองทัพญี่ปุ่นที่เข้ามาในไทย
แล้วก็มีเส้นทางกาญจนบุรีที่เขาไปสร้างเส้นทางรถไฟ
แม้ว่าจะถอนทัพอะไรกลับไปหมดแล้วนะครับเวลาผ่านมาเนิ่นนาน
แต่ชาวบ้านแถวนั้น ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะบางส่วน ก็เชื่อว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ย
ต้องทิ้งสมบัติเอาไว้เยอะค่ะแต่การไปขุดไปเจาะไปอะไรพวกนี้เนี่ย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นที่ของตัวเองจริงเนี่ย
ต่อให้เป็นที่ตัวเองจริงก็ไม่ได้นะฮะมันก็ผิดกฎหมายด้วย
ใช่ค่ะการขุดเจาะอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ต้องมีการขออนุญาต นะคะ ใช่
ไม่ใช่ต่อให้เป็นที่โฉนดแล้วบ้านเราเรานึกจะขุดจะเจาะแต่มัน
พื้นที่รอบข้างพื้นที่ มันอันตรายเยอะแยะไปหมดมันอันตรายด้วย
อันนี้คือเคสล่าสุดนะฮะนี่คุณนฤทธิบุญนิ่มที่ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจตรวจสอบเนี่ย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีไปแล้ว
คนทั้งคนมาขุดกับเจ้าของที่แล้วก็สั่งว่าห้ามขุด
ตรงนี้เป็นพื้นที่เชิงเขาริมแม่น้ำแควร์น้อย นะฮะมีอยู่สามจุดที่เขาขุดกัน
บอกว่าขุดกันมาเป็นเวลาสิบห้าปีเกือบยี่สิบปี
แรก สองหลุมแรกที่ขุดเนี่ย ช่วยกันเนี่ยสามคนเนี่ยนะ ใช้จอบใช้เสียมใช้แฉลง
เอามือนี่แหละอาวุธเบาขุดขุดขุดไปเรื่อย
ช่องก็เลยแคบแบบเนี้ยเล็กเล็กหน่อย อ่าอันนี้หลุมแรกก็เลยจะเล็ก แค่ตัวคน
ลงไปก็ยังไม่เจออะไร มาหลุมที่สาม หลุมนี้เอารถแบ็คโฮเข้ามา
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาเลยรู้ ใช่เลยมารวบตัวดำเนินคดี
แต่ก็ยังไม่เจออะไรค่ะทั้งสามคนเนี่ยนะที่ช่วยกันขุดเนี่ย
อายุก็หกสิบกว่ากันแล้วบอกว่าที่ยังไม่เจอ
เพราะปู่โสมบอกว่ายังพยายามยังไม่ถึงที่สุด
ใช่ค่ะแต่เขายืนยันมั่นใจว่ามีสมบัติอยู่แน่
เขาบอกว่าเจอแล้วแต่ยังนำขึ้นมาไม่ได้
เพราะว่าปู่โสมยังไม่อนุญาตให้นำขึ้นมาปู่โสมเฝ้าทรัพย์
บอกว่าต้องแสดงความพยายามให้เห็นมากกว่านี้
สามคนนี้ที่เจ้าหน้าที่ ไปเจอตัวนะครับ
มีนายเชิดพงศ์พรมดีอายุ๖๙
ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่
ตอนนี้หนีไปอยู่อันนี้คือ
เชิดพงศ์ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ซื้อมาอย่างถูกต้อง
นะฮะ อันนี้ในอึ่งนะฮะในอึ่งนี่เป็นมือขุดคนหนึ่ง ตามตัวอยู่นะครับ
คือที่เราคุยกับ นายเชิดพงศ์เจ้าของที่
เขาก็เล่าเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
ความลี้ลับอาถรรพ์ต้องสร้างสงสร้างสารสร้างอะไรขึ้นมา
เรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์เรื่องผีทหารญี่ปุ่น
เรื่องแสงไฟที่จะวูบวาบออกมาวันพระ
แก้วเพชรแหวนสมบัติเงินทองอะไรที่เขาบอกเขาฝัน
เห็นอะไรเจอเยอะแยะไปหมดใช่เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เราตามต่อกันแล้วกัน
อีกมุมหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือเรื่องของที่ดินผืนนี้ว่าตกลงแล้วเป็นที่
แบบไหนอะไรยังไงกันแน่ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้ได้ไปกับพระครูสุธรรม
กาญจนาพรเจ้าอาวาสวัดถ้ำเสือดาวที่กาญจนบุรีด้วย
คือความจริงคุณนฤทธิไปหาท่านเจ้าวาดเนี่ย คืออยากจะไปสอบไปถามหน่อยว่า
ท่านเจ้าวาดวัดท่านก็อยู่ในพื้นที่แถวนี้เนี่ยตกลงแล้ว
เรื่องความลี้ลับอาถรรพ์ ขุมทองโกโบริผีทหารญี่ปุ่นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ย
จริงไหม เออมันจริงไม่จริงยังไง ท่านเจ้าวาดบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
มันต้องไปดู ว่ามันจะสัมผัสอะไรได้ไม่ได้ยังไง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านก็ ไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรงจุดตรงเนี้ย คุณนฤทธิ์ก็ไปด้วยไปถึงจุดที่มีการขุดนะครับ
พระครูสุธรรมเจ้าวาดวัดถ้ำเสือดาว ท่านบอกว่าเดี๋ยวขอลงไปดูในหลุมเลยก็แล้วกัน
อืม อ๋อพระท่านลงไปด้วยเหรอฮะ ลงไปสำรวจในหลุมเลย ลงไปเลยฮะนี่ฮะ
หลวงพ่อลงไปก่อนครับความลึกนี่ลงไปหลายเมตรนะครับ
ที่เขาขุดกันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยสักพักหนึ่งท่านก็ออกมา
ท่านก็ขึ้นมา บอกว่าได้ลงไปจนถึงแบบสุดปลายหลุมเลยนะ
แล้วพบว่ามีผ้ายันแปะอยู่ด้านปลายสุดของหลุม น่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
แต่ว่าท่านไม่สัมผัส ถึงวิญญงวิญญาณความลี้ลับอะไรเลย
อ่าคนที่ขุดไปถึงปลายหลุมอาจจะเอาผ้ายันไปแปะเป็นสัญลักษณ์อะไรไว้
ว่าเออเรามาถึงตรงนี้นะนี่ฮะพระครูสุธรรมท่านก็ถามคุณนฤทธิ
ผู้สื่อข่าวของเราว่าทีแรกนาริสอยู่ข้างบน
ยืนเอาใจช่วยอยู่ บอกว่าเออเคยลงไปหรือเปล่านาริสบอกว่าเคยลงไปครับหลวงพ่อ
แต่ลงไม่สุด ลงไปนิดเดียว กลัวที่แคบหรือเปล่านาริส
ยังไม่ถึงปลายหลุม คุณนฤทธิ์ก็เลยบอกอ้าวไม่เป็นไรหลวงพ่อ
งั้นเดี๋ยวผมลงไปก็ได้ลงไปแบบสุดกันเลยแล้วกันนี่
มีพระแล้วอุ่นใจ ค่ะ ใช่ หลวงพ่อท่านก็ไปด้วยนะฮะ
เราก็บันทึกภาพบันทึกคลิปไปด้วยท่านผู้ชมดูนะฮะ
ลงกันไปแบบ กะเอาให้สุดๆแล้วอยู่ดีๆ ไปเจอความลี้ลับอาถรรพ์เกิดขึ้น
ตุ๊กแก่นี่ฮะมันเร็วจริง
ขนาดเราจะหยุดภาพยังไม่ทันเห็นไหม เดี๋ยวขออีกที
เพราะเขาบอกว่าตัวสีดำ สีดำตัวเคืองเลย นี่ฮะ
แล้วมันมันกระโดดมาเกาะคุณนฤทธิ์ด้วยนะใช่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยดำตัวดำเลยตัวเบอร์เลอร์เลยอะไม่เหมือนที่เจอตามบ้านนะ
ตามบ้านมันจะสีแบบจะใสแบบออกชมพูชมพูเขียว
แล้วแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ตรงไหนหรือเปล่าก็ปรับเปลี่ยนสีไป
ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ ความมืดอย่างเงี้เหรอความมืดของหลุมเนี่ยเหรอ
แล้วอยู่ดีมันไม่อยู่แค่นี้อะสิ ไม่รู้มันถูกอกถูกใจอะไรคุณนฤทธิ์ ค่ะ
กระโดดเข้าหาเลยใช่ไหม เออ มันกระโดดใส่กระโดดใส่เลย เดี๋ยวไปดูนะฮะ โอ้ย

ช้าช้าช้า เจอตุ๊กแก
อุ้ยเห็นตัวตุ๊กแกตัวใหญ่เลย
ผมเห็นภาพผมก็หูนาริสตุ๊กแกมันร้ายขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าโดนตุ๊กแกกัดจนเลือดออก

แล้วมันยังกัดนาริสเลือดอกเลือดออกหมด
มันก็หลุดไปแล้วผมล้ม
โอ้โห ดูลงไปข้างล่างเนี่ยฮะมันแค่ตัวคนจริงนะ แม่ อืม
แต่ถ้าตามที่สามคนนี้เขาบอกนะ
เขาบอกเขาค่อยขุดค่อยขุดไปเรื่อยวันละหกเจ็ดชั่วโมง

มายี่สิบปีเหนื่อยก็พัก
ใช้มือกับจอบกับเสียมกับแฉลงนี่
ขุดเก่งจริง นะ ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะ นี่นะโอ้โห จริง ยอมรับเลยอะ ค่ะ
ตุ๊กแก่ตัวนี้มันกระโดดเกาะใส่คุณนฤทธิ์นะครับ
ขึ้นมาก็เนี่ยฮะได้ผงได้แผลกลับมานะครับ
ก็ไปถามนายบุญส่งนะ หนึ่งในคนขุดอะ
ยังตามตัวไม่เจอในบุญส่ง
ถามว่าเคยเจอตุ๊กแกไหมตุ๊กแกแบบนี้ตัวลักษณะแบบนี้
นายบุญส่งบอกว่าไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็ที่นาริสเจอเนี่ย
สงสัยจะเป็นตุ๊กแก่ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อืม
คอยดูแลพื้นที่อยู่ก็เป็นได้นี่
เพราะว่าตอนที่พวกเขาขุดลงไปเนี่ยอันนี้เขาทำตามสิ่งที่ปู่โสมบอก
ค่ะก็เลยไม่เคยเจอไม่มีใครมาทำร้ายมารังแก่อะไร
แต่นาริสเนี่ยอยู่ดีไปเดินเรื่อยเปื่อย
ก็เลยมาทักซะหน่อย โดนซะเลยเป็นยังไงล่ะ
เห็นไหมโอ้โห ต่อมาเราก็เลยไปดูหลุมที่สองต่อนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้หลุมแรก พระครูสุธรรมท่านก็ไปด้วยนะครับ
หลุมที่สองกับหลุมที่สามเนี่ย เข้าไปเลยครับหลวงพ่อ
บอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ
เพื่อเปิดทางในการลงไปสำรวจด้านล่างของหลุมนี่
นาริสบอกหลวงพ่อไปก่อนเลยครับหลวงพ่อ

พระครูสุธรรมบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
หลังจากที่ได้ลงไปสำรวจดูพื้นที่หลุมทั้งหมดนะ
คือก่อนอื่นต้องชื่นชมสามคนนี้เลยนะ
เจ้าของที่แล้วก็อีกสองคนที่มาขุดเนี่ย
ว่าโอ้โหมีความพยายามความมุ่งมั่นมาก

จะใช้เครื่องมือหนักเครื่องมือเบาอะไรก็แล้วแต่
นะเบื้องต้นถามว่าสัมผัสอะไรได้บ้าง
พระครูสุธรรมบอกว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่าง
ซึ่งอาจมีสมบัติอยู่ใต้ดินผืนนี้จริงก็ได้
ส่วนเรื่องพูดผีวิญญาณไม่สามารถสัมผัสถึงได้
ซึ่งตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ท่านบอกว่าต้องเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น
มันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตัว ทีนี้แกมั่นใจว่าเหมือนอย่างคนแกมั่นใจว่าคนนั้นเป็นทหารญี่ปุ่น แกก็เชื่อในตรงนี้ แต่ตอนนี้ มันก็อีก
มื่อไหร่อะ นี่ยุแกก็เยอะเลยแล้วเมื่อไหร่แกจะเจออะไรเงี้ยมันอยู่ที่เช่นนั้นเรื่องนี้มันมันไม่มีใครสามารถที่จะ ต้องเวลานั้นเวลานี้เวลานี้ ไม่มีใครจะไปนั้นได้ ปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัวและการเวลาบุญที่จะเกิด
พระครูสุธรรมท่านยังได้ทำพิธี
เพื่อขอให้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ในที่แห่งนี้

นายบุญส่งได้เจอกับสมบัติโดยเร็วนะครับ
โดยได้ทำพิธีเบิกเนธรูปปั้นปู่โสม
พรมน้ำมนต์เพื่อขอให้ช่วยโดนบันดาลให้สมหวัง
นี่นะฮะ
ให้กับปู่โสม เฝ้าทรัพย์ ให้กับปู่โสม
ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติ
ณในสถานที่นี้ด้วย
เมื่อท่านได้รับบุญแล้ว
ขอท่านจงเปิดทาง
เปิดโอกาส เปิดพระภูมิเจ้าที่ เปิดโอกาส เปิดพระ

นี่ก็

คุณนฤทธิ์ก็เลยไปคุยกับนายบุญส่งค่ะ

ก็บอกว่าขอบคุณนฤทธินะ
ที่นิมนต์พระครูสุธรรมมาด้วย

ทำให้ปู่โสมและดวงวิญญาณต่าง
น่าจะโดนบันดาลให้ประสบความสำเร็จ

สิ่งที่เล่าให้กับนฤทธิ์ทีมข่าวของเราฟังว่า
เห็นนิมิตเห็นนั่นเห็นนู่น

ผมไม่ได้เพี้ยนแต่ผมนิมิตเห็นจริง
คือตอนนี้ตำรวจสั่งหยุดการขุดนะคะ
ไม่ว่าจะใช้จอบใช้เสียมหรือว่าใช้อะไรก็ตามห้ามขุด

เพราะยังเชื่อมั่นว่ามีสมบัติแน่
เป็นคนญี่ปุ่นนะ ครับเพราะของรักของหวงเขา ใช่หรือเปล่าอืมอืม

เขาสู้รบกันมาโอ้โหเรื่องชีวิต

ไม่มีเลยคนแถวนี้ที่จะให้กูกิน
เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปสนใจกับพวกมันเลย
โอ้โห เนี่ยชีวิต
นี่ค่ะนายบุญส่งก็เลยบอกว่านี่
มีอีกจุดหนึ่งจุดนี้ยังขุดไม่ได้
เป็นเนินดินขนาดใหญ่ค่ะครับ
มีก้อนหินก้อนใหญ่มากอยู่ด้านบน

รอเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวจะมาขุดตรงจุดนี้
จากการนิมิตเห็นนะคะใต้หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ลึกลงไปร้อยเมตร
ปู่โสมเคยเข้าฝันบอกว่าตรงนี้มีทองคำและมีสมบัติมากกว่าจุดอื่น
แต่ยังไม่เคยขุดเลยยังไม่ได้เริ่มต้นเลย
แต่ตอนนี้ยังขุดไม่ได้ไงตำรวจห้ามแค่ชี้จุดให้นาริสดูว่าตรงนี้แหละ
ส่วนคุณลุงเชิดพงศ์นะคะที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้นะคะ
คุณลุงก็ยืนยันว่าที่ดินที่ขุดเป็นของลุงไม่ใช่ที่ราชพัสดุ
ลุงยืนยันว่าซื้อมาแล้วอยู่มาสี่สิบกว่าปีแล้วณตอนนี้ยังไม่ได้โดนแจ้งข้อหาอะไร
เพราะตัวลุงเชิดพงศ์บอกว่าลุงไม่ได้ไปร่วมขุดครับแต่ลุงแค่อ้างว่าลุงเป็นเจ้าของที่
ถ้าตำรวจจะมาแจ้งข้อหาอะไรก็พร้อมจะยอมรับ ส่วนอีกคนนึงในอึ่งเขาร่วมกันสามคนอะนะคะ
อึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้หลังจากเจ้าหน้าที่มาก็หายไปไหนก็ไม่รู้
แต่ในอึ่งเป็นคนแรกเลยนะที่บอกลุงเชิดพงศ์กับลุงบุญส่งว่ามาขุดเถอะมีสมบัติ
เนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ หายไปแล้วหลังจากตำรวจมารวบตัว
ก็เป็นคนแรกเหมือนเดิม คือไปคนแรก ค่ะ ไปก่อนยังไม่รู้ไปอยู่ไหนด้วย ไปคนแรกเลย